หลังจากที่เราได้เจอตัวน้องกันไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ
ก็มีทีมที่ร่วมปฏิบัติการภารกิจค้นหา

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นนะคะ
ก็คือทีมฮีโร่เก็บรังนกจากเกาะลิบง
ตอนแรกเขาก็เตรียมตัวจะเดินทางกลับแหละ
แต่ว่าอยู่ถูกเรียกตัวกลับมาที่ถ้ำหลวง
อย่างเร่งด่วนเขาก็ต้องกลับกันมานะคะ
โพสต์ภาพทีมเก็บรังนกที่เดินทางมาจากภาคใต้

อีก สามสิบ นาทีเนี่ยจะขึ้นเครื่องกลับใต้กลับบ้านกันอยู่แล้วเชียว

เป็นสายจากทหารบอกว่า

กลับมาก่อนมาช่วยภารกิจเสริมหน่วยซิล

เขาเป็นทีมเก็บรังนกนางแอ่นบนเกาะลิบงในอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ

โดยก่อนหน้าที่จะมาเนี่ยเขาระดมทุนซื้อตัวเครื่องบินมากันเองนะ

กใบอนุญาตมาด้วยมีใบอนุญาตนะจ๊ะไม่ต้องถาม
ก็คือเขาเนี่ยด้วยความที่อาชีพเป็นคนเก็บรังนกนางแอ่น
เพราะฉะนั้นนี่คือวิชาชีพที่เขาถนัดเลย
เรื่องปีนถ้ำโรยตัวอะไรแบบนี้ก็มาช่วยในภารกิจนี้กัน
เมื่อวานนี้ระหว่างที่อยู่ที่สนามบินอย่างที่บอกนะคะ
อีก สามสิบ นาทีเนี่ยไทยสมายเที่ยวบินเชียงรายสุวรรณภูมิ

โทรศัพท์จากทหารโทรเรียกตัวพวกเขากลับถ้ำหลวงอีกครั้ง
เพราะว่าผู้ว่าบอกว่าอาจจะเพิ่มแผน
พาเด็กออกจากถ้ำทางปล่องแทน

ทั้งที่สามสิบนาทีจะได้กลับไปนอนพักสบายที่บ้านอยู่แล้ว
ทุกคนพร้อมใจกันบอกโอเค
เปลี่ยนตัวทันทีเลื่อนการเดินทางกลับ
แล้วก็เดินทางไปที่ถ้ำหลวงอีกครั้ง
เพื่อเสริมช่วยเหลือภารกิจกับของหน่วยซิล

หลายคนเห็นโพสต์นี้แล้วอดชื่นชมไม่ได้จริงว่า
โอ้โหซึ้งน้ำใจพี่มาก
มาก็มาเองนะไม่ได้แบบว่า
คือรวบรวมเงินตัวเองเสียเงินกันเองระดมทุนกันมา
ชาวบ้านเขาก็ช่วยไงบริจาคคนละนิดคนละหน่อย
สองหมื่นกว่าบาทให้เป็นค่าตัวเครื่องบินของทั้งหมดทั้งทีม
เพื่อที่จะเดินทางมาแล้วก็ขากลับ

ก็อนุเคราะห์เรื่องของการเดินทางกลับเรื่องของตัวเครื่องบินให้
แต่เนี่ยค่ะพี่เขาบอกว่าพร้อมนะ

ก็เตรียมทั้งเชือกทั้งไฟฉาย
เตรียมที่จะโรยตัวแบบนี้นะคะ
คือเอาว่าบ้านกลับเมื่อไหร่ก็ได้บ้านอยู่ที่เดิม
ถ้าเรียกตัวกลับไปยินดีกลับไปที่ถ้ำหลวง